ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะฮะที่อุดรธานีครับ
เขาว่าใส่สบงแล้วก็ทรงสดเหล้า
เดินโซซัสโซเซอยู่กลางถนนสุดท้ายนะฮะต้องควบคุมตัวไป
ทำอะไรฮะจับศึกนี่คุณผู้ชมฮะ
คือเพจบ้านดุงอัปเดตฮะพี่วีรพลรักเสมอวงแอดมินเพจนะฮะ
เขาได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านบ้านหัวฝ่ายที่ตำบลบ้านจันทร์อำเภอบ้านดุงนะครับ
จังหวัดอุดรธานี บอกว่ามีพระเมาอยู่หน้าวัดในหมู่บ้านบ้านหัวฝาย เดินโซซัดโซเซไปทางบ้านดงหวาย
ยกขวดเหล้ากินเอือกเหมือนหิวน้ำ
ก็เลยแจ้งให้มีการตรวจสอบนะครับเชื่อไหมว่าพี่วีรพลแอดมินเพจขับรถเกือบทั้งคืนคุณ
จนเช้าเนี่ยตามหาว่าพระพิสุรูปนี้เนี่ยไปเมาไปเดิน
ริมถนนตรงไหนท้ายที่สุดมาจบอยู่ตรงนี้ครับ
สามารถควบคุมตัวไว้ได้นะฮะควบคุมตัวไว้ที่วัดห้วยปลาโด
เพื่อให้ทางเจ้าคณะตำบลได้สอบถามได้ซักนะครับ
แล้วก็ต้องจับศึกโดยพระที่เมาเนี่ยก็คือพระมณีฮะ
จากการตรวจสอบใบสุทธิพระพบว่าเป็นพระจริงนะครับ
ชาวตำบลห้วยหลัวอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนคร
แล้วก็บวชอยู่ที่วัดสว่างภูมิดลที่อำเภอสว่างแดนดิน

โดยพระมณีก็มีอาการเมาหนักลิ้นเปรี้ยเลยฮะ
พูดจาลิ้นลัวเลยบอกว่ายอมรับว่าอัตมาเมาจริงตั้งแต่ปีใหม่
คุณญาติโยมฉลองปีใหม่อาตมาก็ปีใหม่ไปด้วยนะฮะ
ดื่มหนักไปหน่อยเป็นผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่ง
แต่มาเสียตรงนี้อัตมาบอกแบบนี้นะฮะ
ตอนกินเหล้าเนี่ยเสียเลยโดยพระมณีพูดไปยิ้มไป
แล้วก็หัวเราะสุดท้ายก็ยอมศึกแต่โดยดีนะครับ
คุณผู้ชมฮะจากนั้นตำรวจแจ้งข้อหาเป็นพระพิสุเมาอารวาส
ก่อนนำตัวไปที่โรงพักต่อไปนะฮะ
ก็เปลี่ยนช่วงเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาได้รับแจ้งว่าอดีตพระมณีเนี่ย
กลับไปที่วัดอีกไปขอจีวรและเครื่องอัฐบริขารบาดย่าม
ห่มพระเดินออกไปจากวัดอีกคุณ พร้อมกับแจ้งไว้ว่าหากพบเห็นนายมณีห่มผ้าเหลืองไปขอเงิน
สามารถแจ้งตำรวจได้ทันทีนะเพราะตอนนี้ถือว่าไม่ใช่พระแล้ว
อันนี้ทางตำรวจบอกมาอันนี้ คุณผู้ชมถ้าไปดูนะ
ในเพจบ้านดุงอัปเดตนะฮะในเฟซบุ๊ก
พี่วีรพลรักเสมอวงแอดมินเพจนะแล้วท่านเป็นอะไรนะ
รองนายกเทศนะ แกก็จะแบบว่าขับรถไปมาไปหาพระรูปนี้แหละ ค่ะ
ที่หลุดออกไปแล้วนะฮะแล้วกลับไปขอจีวอนมาอีก
ไม่รู้ว่าจะใส่จีวอนเดินไปเดินมาที่ไหนอีกนะครับ